โชว์ลีลาเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับคุณผู้ชมครับ

ข้องใจว่าระหว่างที่เล่นเนี่ยที่ถ่ายรูปเนี่ย

กำลังฮิตในหมู่มวลของคนดังนะฮะ
และคนทั่วไปสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องแจ็คแฟนฉันของเรานี่แหละครับ
เจ้าตัวนี้ฮะได้โพสต์ภาพที่กำลังยืนบนบอร์ดนะครับ

พร้อมข้อความว่าเล่นไม่เป็น

หาแจ๊คให้เลย ดีนะดีนะพี่หนุ่มไม่อยู่นะงั้นโดน

แล้วมาแล้ว เล่นไม่เป็นแค่ถ่ายรูปอะ
น้องแจ็ค ว่าไง ไอ้แจ็คชั่ว ออก รายการอยู่ ออกรายการอยู่ แจ๊ค โอ้อยู่ค่ะว่าไงคะอยู่ไหนครับน้องแจ็ค โอ้โห โอ้ ย เหรอสรุปแล้วน่ะ เพลงหน่อยฝากเพลงทิ้งเราทำไมนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมีแฟนใหม่แล้วเหรอไปเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วมีมือผู้หญิงจับอยู่

ใครอะ อ้าว แองจี้ถามเขาถาม
เขาบอกว่าเรามูฟออนเร็วมีแฟนใหม่แล้วแจ๊คอะ

เอางี้เอางี้เพลงใหม่ของคุณนะเพลงอะไรคะ
ทิ้งเราทำไมครับขอบคุณคุณแองจี้มากนะครับ ที่อ่าทำเป็นวงการบันเทิงทำเป็นเกริ่นข่าวก่อนแล้วก็มาโปรโมทเพลง
ขอบคุณนะครับ ใครเขาโปรโมทให้มึงก่อน
ว่าชื่อเพลงน้องอะชื่อเพลงน้องอะทิ้งเราทำไมเนี่ย
อันนี้ตั้งใจทำแบบชื่อเพลงเพลงนี้เลยเปล่า
ก็มีคนบอกสร้างกระแสครับว่าแบบว่า พอเลิกกับแฟนแล้วแบบว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงก็ พูด ก็เรื่องจริงกันแหละ
น้องคุณเขาพูดก่อนหน้านั้นที่ที่ในแฉแล้วครับว่าแบบว่าแบบ แบบเหมือนประมาณว่าเพลงเนี้ยมันแต่งก่อน
ที่แบบจะมีปัญหากันแบบสักพักหนึ่งเลยอะไรอย่าง เงี้ยครับ อ่า
อย่าให้มีซิงเกิลที่สามนะกลับมาคบกันนะ
ไม่มีครับคุณแองจี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตะบอลกับลูกคุณนิดด้วยนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป